ประเด็นที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
คือเริ่มต้นเลยมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ

หลังจากนั้นนะคะเอามือไปลูบคลำ
เจ้าอวัยวะของน้อง เออกระปูเสือ และหลังจากนั้นค่ะ ลักษณะท่าทางของเสือเขารำคาญอะ กระปูเสือ
เขาพลิกตัวหนีขยับหนีแล้วก็ลุกขึ้นนั่ง

เป็นความเชื่อของเธอบอกจะช่วยเสริมสร้างบารมี
เพิ่มพลังชีวิตว่าอย่างนั้นเพราะว่าเสือเขาเป็นเจ้าป่า
อ๋อต้องไปจับของน้อง ต้องไปจับของน้อง เขาบอกว่าเป็นเป็นเจ้าป่าที่ทรงพลัง

นั่นน้องเอาขาน้องเอาขาบิดบิดแบบสะบัดให้มือหลุดอะ
น้องไม่แง่มก็ ดีแล้วนะ ดีนะ

เนี่ยค่ะเป็นคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ

มีอีกไปรบกวนกระปู่น้องอีก
เนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงค่ะนักท่องเที่ยวผู้หญิงเนี่ย
ไปจับอันทะของเสือบ้าง
วัยวะเพศของเสือบ้างแล้วก็ถ่ายลงในโลกโซเชียลมีเดีย
เป็นไปตามความเชื่อของเขาแหละเขาบอกเป็นสัตว์ทรงพลัง
ฉะนั้นได้จับได้รูปได้คำ จะเสริมบารมีเสริมพลังชีวิต
ปรากฏว่าภาพที่เห็นเนี่ยคนหลังตามมาเนี่ยนะจับ
นี่ไปจับของน้อง น้องก็หลับไง
สรุปแล้วนะคะจุดนี้นะคะก็คือ
คุ้มเสือไทเกอร์คิงด้อมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ชาวเน็ตเขาวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นเรื่องงมงายหรือเปล่า
ไปจับน้องแบบนี้มันไม่ใช่แค่เสือโครงตัวเดียวนะ
เสือดาวก็โดนค่ะโดนทุกเสือเนี่ยค่ะ
มันเข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่า

ทีมข่าวเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุเลย
คุ้มเสือไทยเกอร์คิงด้อมสอบถามเรื่องนี้แหละ
เรื่องนักท่องเที่ยวจับน้องชายของเสือเนี่ย
พบว่าเสือที่ถูกถ่ายภาพเขาชื่อโอลิเวอร์เจ้าเสือโครงนะคะ
เป็นเพศผู้ หก ปี สอง เดือนค่ะ
ในวันที่นักข่าวเดินทางไปถึงโอลิเวอร์เขานอนพักผ่อนเนี่ยค่ะโอลิเวอร์
พักผ่อนในกรงสบายเลย
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาชมเข้าไปสัมผัส
เข้าไปถ่ายภาพอย่างใกล้ชิดเนี่ยจับจับอันนี้จับปกติค่ะ
จับหัวจับหน้าจับจมูกอะไรเนี่ย
ขณะที่เจ้าหน้าที่คนที่ดูแลเสือหรือว่าคีปเปอร์
พานักข่าวไปสัมผัสกับเจ้าโอลิเวอร์อย่างใกล้ชิด

เป็นการยืนยันว่าเจ้าโอลิเวอร์เสือตัวนี้ไม่ดุร้าย

เสือชีต้าที่นักท่องเที่ยวเขานิยมถ่ายเซลฟี่
แล้วก็ไปจับลูกอันทะน้องเช่นกันนี่นะคะ
นายสายลมจันตมะผู้จัดการปาร์คบอกว่า
เป็นสวนสัตว์ที่มีการอนุรักษ์เสือหลายสายพันธุ์
ปัจจุบันมีตั้ง สี่สิบแปด ตัวนะคะ
เสือทุกตัวที่นี่ต่างกับเสือที่อื่น

ทำให้นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสได้อย่างใกล้ชิด
แต่ ไม่ได้อนุญาตให้ทุกคนไปจับไข่เสือ

ต้องมีการขออนุญาตเป็นพิเศษเพื่อถ่ายภาพเท่านั้น
ซึ่งย้ำสำคัญเลย
ต้องดูอารมณ์ของโอลิเวอร์

ว่าพอใจหรือเปล่าในช่วงของการถ่ายภาพ
อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะยืนยันว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กมันเชื่อง

ช่วงเวลาที่เขาหงุดหงิดเราบอกไม่ได้
แล้วเราก็บอกไม่ได้เช่นเดียวกันว่าเขาจะหงุดหงิดเพราะอะไร

อย่างเราเป็นคนเนี่ยใครที่ไม่รู้จักมาจับของสงวน

ไม่ใช่น้องหมาที่แบบว่าอะไรอย่างนี้นะเป็นเสือนะคุณผู้ชมนะครับ

ว่าไปจับของสงวนของสัตว์ผู้ทรงพลังแล้วคุณจะทรงพลังแบบนี้หรือเปล่า อ่า อืม